เหตุการณ์นี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปลักขโมยชุดชั้นใน นี่เป็นร้านซักเสื้อผ้าตู้หยอดเหรียญ
ใช่ค่ะอ่าคืนนี้กลางวันแสกนะฮะ
มาถึงนี่หาใหญ่เลยไม่ได้มาซักนะ ที่เขาอยู่ในตู้เครื่องซักผ้าอยู่แล้วเนี่ย
มาคุยมาเคลียร์มาหาใหญ่เลยเอาไปแต่ชุดชั้นใน แล้วเลือกเฉพาะชุดชั้นใน
นี่ฮะที่จังหวัดระยองนะครับ นี่ในตะก้าก็เอา รื้อหาใหญ่เลย
แล้วไปเลยเนี่ย หอบไปเต็มเลยนี่ฮะ โอ้โหผู้เสียหายก็คือหญิงสาวที่เป็นเจ้าของชุดชั้นในนั่นแหละครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญตรงนี้เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับสามพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
สักสิบโมงเช้าเธอเอาผ้ามาซักเอาไว้ที่ตู้นะทีนี้เครื่องซักผ้ามันเกิดปัญหา
ตอนสิบโมงเช้าเธอเองก็ต้องรีบไปทำงานนะเธอก็เลยทิ้งเอาไว้ก่อน
แล้วทุ่มนึงเนี่ยก็ให้ลูกมาเอาผ้าที่ซักเอาไว้เนี่ยเพื่อจะเอาไปตาก
ปรากฏว่ามาเปิดเครื่องซักผ้าที่หยอดเหรียญตรงนี้ดูหายฮะ ชุดหายนะครับ
ขอดูกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ชายคนนี้ฮะอายุก็น่าจะสี่สิบกว่านะครับ
คาดว่าเป็นคนนอกพื้นที่มาขโมยชุดชั้นในไป ค่ะ
แล้วจากภาพในกล้องวงจรปิดที่ตรวจสอบกันเนี่ยพบว่าเขาเข้ามาก่อเหตุหลายครั้งด้วย
มีผู้เสียหายหลายคนด้วยนะครับล่าสุดสิบสี่พฤษภาคมตอนสองทุ่มนี่
อันนี้นะฮะสองทุ่มเนี่ย เธอบอกว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ย
วางแผนจับคนร้ายด้วยการเอาชุดชั้นในของเธอเนี่ยมาใส่ในเครื่องซักผ้านะฮะ
แล้วคนร้ายก็มาจริงนะครับ แต่ทีนี้แฟนพยายามใช้ไม้ไล่ตีเพื่อจะจับกลุ่มตัว
แต่ว่าจับไม่ได้คนร้ายวิ่งหนีไปขึ้นรถเก่งนะฮะแล้วก็ขับหลบหนีไป
คนร้ายเองเนี่ยยังย้อนกลับมาในวันหลัง นะพาเพื่อนมาสามสี่คนมาแสดงตัวแบบเหมือนจะข่มขู่
ทำให้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยหวาดระแวงกันไปหมดชุดชั้นในเนี่ยก็หายนะ
ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่เอาไปหมดเวลามาเอาไปอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มตัวให้หน่อย

แล้วเขาก็หนีไปได้พอหนีไปได้ปุ๊บเขาก็พาพวกมาอีก ตอนนั้น กลับมาประมาณสี่คนนะคะ แล้วก็เขาก็หนีไปอีกค่ะ เขาก็ หนีไป แล้วก็ครับ ครับคือเรา มีความมีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรยังไงไหมฮะ
กลัวค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวเล็กอยู่หกขวบเองค่ะ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะหรือใครที่รู้จักคนที่อยู่ในคลิปเนาะ ค่ะ
หรือตัวเขาเองก็ยังไงลองไปหาตำรวจเขาหน่อยว่าเออมัน